ไปเจอพี่สมรักนะคะเขาไปมอบของช่วยเหลือให้พี่น้องที่เดือดร้อนจากพิษโควิดอยู่
บันเทิงไทยรัฐก็ขอไปสอบถามสักหน่อยว่าพี่
ช่วงนี้สีหน้าสีตาแฮปปี้จังเลย
เป็นเพราะว่าลูกสาวน้องเบสลูกสาวสุดที่รัก
หัวใจลูกเป็นสีชมพูเบ่งบานหรือเปล่า

คือทั้งคู่มีโมเมนต์สุดหวานออกมาอวดชาวเน็ตตลอดเวลาค่ะ
เห็นบางคนมองว่าเอ๊ะจูจีกันไปเกินงามหรือเปล่า
พี่สมรักก็เลยบอกว่ามันก็เป็นธรรมชาติ
เด็กมันเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวเขากำลังมีความรักกัน
เราในฐานะพ่อเข้าใจอยู่

ก็ชวนไปทำกันในสิ่งดีทั้งนั้นเลย

แต่ถ้าหากว่าสองคนนี้เขาคบกันแล้วมีเรื่องเสียหาย
คนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องห้ามอยู่แล้วนะคะ
ส่วนเรื่องแต่งงานที่หลายคนบอกว่าอุ้ยหวานกันเกินเบอร์นะ
คู่นี้เขาจะแต่งงานกันเร็วนี้หรือเปล่า

ให้เป็นสิ่งที่ลูกทั้งสองตัดสินใจกันเองค่ะ
ทุกวันนี้เขาก็ก็ดี
ก็ดีนะครับอยู่ด้วยกัน ในสายตาเรานะครับผม
ก็ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ก็เป็นธรรมชาติของของวัยรุ่น
รักกันแล้วคบกันแล้วก็คนชื่นชอบ
แล้วก็ส่งเสริมกันและกันมันก็ถือว่าเป็นเป็นผลดีนะครับ
ไม่ใช่ว่ารักกันแล้วไปเสียหายให้คนด่า

ต้องห้ามมีปัญหาอะไรก็เขามาปรึกษาเราเองแหละ
แต่ถ้าเขายังไม่ปรึกษาเสียว่าราบรื่นดีนะครับผม ค่ะ
ถือว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่สมัยใหม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
ก็คือคิดบวกแล้วก็ลูกก็ยังอยู่ในสายตาแหละนะคะ
ก็อะไรที่เขาทำดีก็สนับสนุนเขาดีกว่านะคะ